เมื่อกี้สิ่งที่ผมบอกไปแล้วน้ำกระเจี๊ยบของผม

และนี่คืออีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะบอกพระอาจารย์
ว่าผมไม่ได้โกหก เพราะมันคือเจลแต่งผม พี่มึงเหมือนคนบ้าว่ะ ค่ะ กูเหมือนคนกล้า นี่คือเจลแต่งผมนะ
ซุปเปอร์โฮสนะครับผมหนึ่งร้อยสิบห้ากรัมราคาไม่แพง ค่ะของนครล่ะคะ
อันนี้น้ำหอมราคาถูกที่สุด ค่ะ
ของผมก็ทอสเหมือนกันครับผม
เป็นโลออนแบบลดเหงื่อแล้วก็ระงับกลิ่นกายครับผม
อันนี้บอกได้เลยนะถูกที่สุด

ลุงไม่ใช่เป็นคนทำอาหารลุงไม่ใช่เป็นคนเกี่ยวกับเรื่องนี้
แต่ว่าทำอาหารแต่ว่าสิ่งเรื่องนี้ใช้อยู่ ดูแลตัวเองอยู่ตลอดเวลา ดูแลตัวเอง
น้ำหอมก็ใช้ออกจากบ้านถ้าไม่มีไม่มีอะไรเนี่ยออกไม่ได้

ใช่ เหมือนกันเป๊กก็ชอบพวกน้ำหอม

อ้าวเรามาว่ากันในเรื่องอันนี้แล้วกันเราไปสนใจ พวกมัน เอาไอ้นี่ก่อน เอา อ้าว น้ำมันน้ำหอม

ขอบคุณพี่บอลนครน้ำเบิร์ดด้วยค่ะ
ครับ อันนี้ถูกอันนี้ถูกพี่

ใช่ครับเพราะ ว่ามองมองดูจากสายตาเนี่ยพอจะรู้เลย ค่ะท่าน

น้ำหอมโคโลรุ่นเอสคูโด

พวกนี้ราคาคือปริมาณเท่ากันนิดเดียว

แต่ว่าอันนี้เจลน้ำหอมโลออน อะไรถูกสุด

ห้าสิบห้าสิบอันเนี้ยถูกสุด ตอบว่าท้อ
คิดว่าน่าจะได้ละ
ไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่ แพงกว่า แปดสิบสอง อันสุดท้าย โรออนลดเหงื่อระงับกลิ่นกาย เนี่ยเนี่ย

เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

หมื่นห้าพัน บาท
เรารู้ว่าอยากจะหยุดแต่เราจะไม่ถามให้หยุด

เพราะว่าข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

จริงป่ะ เออ ง่ายๆด้วยไม่ต้อง
พ่อนานนมเน ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ถามปั๊บตอบปุ๊บ เก่งกาจ เหลือเกิน เฮ้ย ตอบปุ๊บ
ปั๊บเลยพี่ลงมารู้ทุกเรื่อง เขาวิเคราะห์ดี อืม รู้ทุกเรื่อง ใช่

ตัวเอง หยอก หยอก แต่ ว่าไม่รู้ว่าข้อนี้จะปราบเซียนหรือเปล่า เพราะว่าข้อนี้นี่ก็เป็นเรื่อเออ
ของไม่ใช่แก้วธรรมดา ไม่ แก้วอะไรครับ
แก้วธรรมดาเพราะนี่คือ แก้วปิ้งไก่ แก้ว
เฮ้ย แล้วแก้วอะไรของบอลอะ แก้วอะไร ฮะ แก้ว
มาตินี่ครับผมจะเล่นมาตินู่นผมก็ไม่กล้า กลัวจะทับแก้วพี่ไก่ด้วยโรง มาตินี่
แก้วแชมเปญ ครับผม แชมเปญ
ของผมถูกสุดพี่ลง

เพราะพี่ลงเนี่ยบอกได้เลยไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าอวยอวยกันนะ
คือพี่เขาไม่ไม่ใช่คนดื่ม

นี่ แล้วเบิร์ดก็ไม่ใช่คนดื่มอะ

อย่าหลอกเขาอันนี้แก้ววายนี่ถูกสุด

แก้ววายดิพี่ แก้วแตกกันเดี๋ยว เออเดี๋ยวก็แตกกันจนได้
จริงแล้วคำถามข้อนี้เลยครึ่งทางมาแล้วนะ
เลยครึ่งทางแล้วนี่คือคำถามข้อที่ห้า

พี่แจ็คพอตแตกอะ ไม่ต้องถึงพูดถึงแจ็คพอตแตกหรอกไม่
ไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอก เราไม่ได้มองไกลขนาด

โอ้โหก็เถอะแฉะนะพี่ มาเถอะแสะเออมึง
ก็ไอ้ก็เอาไปกินนี่เอาไปใช้อะไรกัน โอ้ย อย่างนั้นอย่างนั้น

พัฒนาไป เรื่อย ญาติ เกิดร้านของคุณ มีเงิน แต่เหนื่อยข้อนี้เหนื่อยอะ เอาล่ะนี่คือคำถามข้อที่ห้าค่ะมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท

คาถูกที่สุดคะ อ้าวลุง

แตกมาผมขอละกันนะครับ ตอนนี้ไปพักสักครู่